ราวของเสน่หยาแฝกสุดแปลก

คุณเอาอะไรมาเรียงไว้ครับ อะไรนะฮะ คุณอะไรเหรอนี่

ปีที่แล้วเนี่ยเป็นกระดูกคนตาย

พ่อครูหมีเขาเคยมีการปลุก

ใช้มวลสารในการทำยาเสน่หยาแฝงเนี่ย

ในการปรุงผสมกับ

คุณไปฉีดไปป้ายให้ตัวเอง

ป้ายตัวเอง ไม่ได้ไปป้ายคนอื่นป้ายตัวเอง แล้วคนอื่นเห็น

หลงไหลนี่ความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ
แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยกลายเป็นเรื่องราวที่
ร้อนแรงฮะแม่ทัพลิง

อาจารย์คนหนึ่งทำพิธีบางอย่างใช้น้ำ

ใส่ไปรวมกับขี้พึ่งแล้วจากนั้น

ใหญ่โตเลยคนทำพิธีคือ

อำเภอหนองเสือจังหวัดปฐุมธานี

เปิดหม้อเปิดฝาให้ดูเลย
เปิดฝาให้ดูเลยน้ำเชื้อน้ำอสุจิใส่จริง
และใส่ผสมกับว่านต่างนานาเพิ่มเติม
พ่องั่งแม่เป๋อกิ่งไม้ว่านร้อย
แปดพันเก้า เอามาต้มรวมกันกับน้ำอสุจิเป็นยามหาเสน่ห์
แล้วอสุจิที่ว่านี้ไม่ใช่อยู่ดีต้องทำนะ
ต้องผ่านจากการมีเพศสัมพันธ์

และอยู่ในถุงอสุจิอยู่ในถุงยางอนามัย

เอามาใช้ในการประกอบพิธีเป็นหนึ่งในมวลสาร

อาจารย์พ่อครูหมีบอกว่า

ศาสตร์นี้โบราณโบราณขนาดไหน
เป็นศาสตร์เป็นใสจากฝั่งเขมรฮะ
แล้วก็ใช้กันเกลอและใช้มานมนานแล้ว

แล้วไม่ได้เกิดมาจากไอ้ใสพวกนี้เหรอ

ต้องใช้น้ำอสุจิจากการร่วมเพศ

วันจันทร์เพราะว่าคนวันจันทร์

อสุจิก็จะเป็นผู้ที่มีเสน่ห์ไปด้วย

พ่อครูหมีบอกเอ้ยงั้นนัทพงศ์

ส่วนใหญ่กรรมวิธีมีมีอะไรบ้างครับ
ก็คือน้ำอสุจิของผู้ชายที่เกิดวันจันทร์
หรือของผู้หญิงที่เกิดวันจันทร์
เพราะวันจันทร์เราจะถือไปเป็นวันเสน่ห์

ก่อนที่จะให้ใช้เราต้องมีการเคี่ยวมีการหุง
มีการทำเครื่องบัตรพีเพราะของพวกนี้เป็นของอาถรรพ์
เราจะมาใช้เนี่ยเราก็ต้องมีเครื่องบัตรพี

มันไม่ใช่ว่าจะจับมารวมมาผสมแล้วใช้ได้เลยมันก็

ลูกศิษย์ลูกหาทั้งหมดไม่ได้เอามาจากไหน
ได้มาก่อนบางข่าวออกว่าอะไรนะ
เป็นโควิดหรือเปล่าได้มาก่อนโควิดอีกด้วยซ้ำ
อืมได้มาก่อนโควิดใช่ไหมฮะ

แต่ช่วงที่โควิดก็ไม่ไม่เอา
มีมีลูกศิษย์มาให้คนหนึ่งแต่เราก็เคี่ยวอะ
เราก็ทำการเคี่ยวผ่านความร้อนมันเดือดปุดเลยอะ
ยังไงมันก็ตายหมดแหละเชื้อโรคมันอยู่ไม่ได้หรอก อย่าเสียเวลาเอาราคาไปหลอดเล็ก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อะไรฮะ ผสมแล้ว นี่ว่าน สมุนไพรมีว่านมหาเสน่ห์รวมไม่ใช่อยู่ดีๆจะเอาอย่างใสๆอย่างเดียวผสมหลายอย่างกลายเป็น ยามหาเสน่ห์ไปแล้วหลอดเล็ก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถ้าใหญ่หน่อยก็ขึ้นอยู่กับ หลอดเล็กเท่าค่ะเออ โอ้โห
ไซต์ห้าเก้าเก้าเก้า ห้า พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใช้ไงฮะอาจารย์ฮะอาจารย์ยังไม่บอกวิธีใช้ป่ะ ค่ะ

ไม่บอกวิธีใช้แต่มีคนไปตรวจสอบนะ
ว่าลักษณะแบบนี้มันคล้ายกับน้ำมันพาย
ที่ไปลนคลังศพอะนะคล้ายๆกับน้ำมันพาย
น้ำมันพายเอามาทำอะไรจะไปหยดเลยก็ได้ไปสาดเลยก็ได้
แต่น้ำมันพายมันไปใส่คนอื่นไงไปหยดคนอื่น

คือไป ไปหยดหรือไป สาดใส่คนอื่น อ๋อเหรอ ต้องมา เอง
หรือสาดใส่ตัวเราเองพรมน้ำผสม และพรมใส่ตัวเรา
เวลาเราไปไหนมาไหนเนี่ยมันจะดูแล้วมีสง่าราศี
มีเสน่ห์มากขึ้นอันนี้เป็นกรรมวิธีนะฮะ

ไอ้ตุ๊กตาที่คุณถามตอนต้นรายการ
มันมายังไงปีที่แล้วพ่อครูหมีเพิ่งโดนคดีไป
เพราะว่าเอากระดูกคนตายมาใส่อยู่ในตุ๊กตา
พอใส่ตุ๊กตาแล้วก็ไปขายฮะตัวละ แปดพัน บาท
โดนจับเรียบร้อยเลยก็เลิกไปนานแล้ว
แต่ตอนนี้ลูกศิษย์ลูกหาแหม่มันลบเล้าพ่อครูหมีเหลือเกิน
พ่อครูหมีแล้วบอกแหมมันเกินจะต้านทานฮะ
เดี๋ยวก็ต้องมีการดำเนินการอีกสักรอบหนึ่ง
นี่คือความร้อนแรงของเรื่องเสน่ห์ยาแฝก

ไว้นะฮะว่าปีที่แล้วโดนจับไปเรื่องของตุ๊กตา
คือเวลาจะปลุกกุมารทงกุมารทองเนี่ย

แล้วก็มาปลุกเสกรวมอยู่ในนี้อยู่ในตุ๊กตาเนี่ย
แล้วก็ขายไป เดี๋ยวนะที่พี่ถือนี่คือมี
เชื่อส่วนบุคคลนะฮะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคุณผู้ชม